ท่านผู้ชมครับดูปริศนาเรื่องนี้หน่อยนะฮะไปพบศพหญิงสาวคนหนึ่งที่คลองชลประทานที่กาญจนบุรีนะฮะ
ค่ะ คือทางครอบครัวเนี่ยเชื่อว่าต้องถูกฆาตกรรมอำพลางนะครับ
แต่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับเพราะว่ามีจักรยานยนต์ที่ล้มคว่ำอยู่ใกล้ๆ
ที่เจอศพในคลอง ท้องที่สพธรรมกานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในคลองชลประธานสายท่าสารบางปลาหมู่หนึ่ง
ตำบลดอนชะเอมที่อำเภอธรรมกาเนี่ย
ชื่อนางสาวฟาริดานามสกุลโสภาอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
อาชีพเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ
แล้วก็เป็นพนักงานชงเหล้าด้วย
นี่ฮะเสียชีวิตในสภาพขึ้นอืดแล้ว
สวมเสื้อยกทรงสีดำ แล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำ
นี่นะฮะเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่
ห่างจากศพของทางนางสาวฟารีดาห้าสิบเมตร
อยู่ฝั่งตรงข้ามคลองชลประธานนะครับ
ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาว
อยู่ที่ริมตลิ่งนี่ฮะของคลอง
ลักษณะแบบนี้แล้วที่รถมีคราบเลือดด้วย
บนพื้นดินริมตลิ่งไปเจอคราบเลือดอีกแปดจุด
หยดเป็นทาง แล้วห่างจากจุดที่เจอศพห้าสิบเมตร
เจอผ้าห่มที่มีคราบเลือดอีก แล้วก็มีเส้นผมอยู่หนึ่งกระจุก
ตกอยู่บนพื้นดินข้างตลิ่งนี่ฮะ
คือสภาพศพเนี่ยแพทย์คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว มากกว่าหนึ่งวันนะครับ
ค่ะอ่าส่วนคราบเลือดต่างต่างเส้นผมต่างต่าง
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีก
ว่าใช่ของนางสาวฟารีดาหรือไม่ พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่มาดูเรื่องนี้นะฮะ
แล้วก็สอบถามญาติของผู้เสียชีวิตทำให้ทราบว่าผู้ตายเนี่ย
เขาเพิ่งเลิกกับสามีได้แค่ครึ่งเดือน ติดต่อกันได้
ล่าสุดคือบ่ายวันอาทิตย์ยี่สิบสามตุลาคม
ก่อนจะมาเจอศพวันนี้นะฮะวันนี้คือยี่สิบห้าตุลาคม
สาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ ยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งนะครับ
อุบัติเหตุที่อาจจะขี่รถเสียหลักตกคลอง
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตหรือถูกทำให้เสียชีวิต
นี่นะฮะคือมันมีเรื่องของเสื้อผ้าที่สวมใส่ด้วยไง
ทำไมถึงเจอแต่ใส่ยกทรงสีดำนี่นะครับ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สภาพศพพบว่าสภาพศพของนางสาวฟารีดา
มีบาดแผลที่แขนเล็กน้อย แต่บาดแผลตรงนี้เนี่ย
มันไม่ถึงขั้นทำให้เสียชีวิต ความคืบหน้าทางคดีนะครับ

คือคุณวิมลวันถามเรื่องเสื้อผ้าของผู้ตายนะฮะตำรวจบอกว่าถ้าดูจากชุดล่าสุดร่องรอยล่าสุดเนี่ยเขาจะมีเสื้อคลุม คาดว่าเสื้อคลุมเนี่ย
น่าจะหลุดแล้วก็จมอยู่ในน้ำ รวมทั้งโทรศัพท์มือถือที่หายไปด้วย นี่นะฮะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่า ค่ะ
มันเป็นฆาตกรรมอำพลาง หรือว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตายอะไรยังไง
สามีของผู้ตายนะครับที่คุณยายบอกว่า เขาเพิ่งเลิกกันเนี่ยนะ
ที่ข้อมูลของตำรวจบอกว่าเขาเพิ่งเลิกกับสามีเนี่ยนะฮะ
ชื่อนายนพดลนี่ครับ หลังจากทราบข่าวก็นี่ฮะ
คือตำรวจเขาก็เรียกมาสอบปากคำเหมือนกัน
ร้องไห้จนตาแดงเขาบอกเขาตกใจมากหลังจากรู้ข่าวแม่เขาโทรมาบอกนะ
แล้วก็รีบมาหาตำรวจเลยตำรวจก็เรียกมาเหมือนกัน
เขายืนยันว่าตัวเขากับฟารีดาเนี่ยที่แต่งงานกันมาสิบกว่าปี
ยังไม่ได้เลิกกันนะฮะ ไม่ได้เลิกกันนะ
แต่ที่ว่าแยกกันอยู่เนี่ยเนื่องจาก เมียของเขาเนี่ยฟารีดาเนี่ย
มีปากเสียงกับแม่ของเขานะก็เลยกลับมาอยู่บ้านยาย
แบบไปไปกลับยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยยังมาหากันอยู่ที่บ้านเลยนะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารับวันอาทิตย์ยี่สิบสามตุลาคม
แต่วันนั้นติดต่อกันไม่ได้ซึ่งเขาไม่ได้เอกใจอะไร
ส่วนเรื่องจะมีมือที่สามอะไรหรือไม่นะในช่วงที่แยกกันอยู่
เพราะว่าปกติเขาไม่ได้โทรตามหรือว่าเขาไม่ได้ตามเช็คภรรยาอยู่แล้ว
เรื่องนี้นพดลบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับคุณวิมลวันที่ลงพื้นที่ไปนะ
ผู้สื่อข่าวของเรา ได้ข้อความทางแชท ของฟารีดา ผู้ตาย นะ
กับ สะพ้ายของบ้านอีกคนนึงเป็นสะพ้ายกับสะพ้าย ตอนสิบห้านาฬิกา
ของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมวันอาทิตย์นะฮะนี่ เธอส่งข้อความไปคุยบอก
ก็คือบอกนพดลนพดลบอกนี่เพิ่ง
เพิ่งรู้วันนี้นี่เองเหมือนกันนะเพิ่งรู้ชื่อ ผู้ชายคนนี้ว่ามีคนชื่อโกะ
ที่ภรรยาจะไปเอาเงินจากเขา ซึ่งก็เพิ่งมารู้จากลูกสาวเพิ่มเติม
ว่าโกะเนี่ยเคยมารับฟารีดากับลูกของเขาเนี่ย ไปกินข้าว
แล้วก็รับแล้วก็มาส่งกลับ ส่วนปมเหตุการเสียชีวิตจะเป็นเรื่องอะไร
เรื่องชู้สาวหรือเปล่าหรือเรื่องอะไรเนี่ย
ทาง นพดลสามีผู้ตายเขาบอกเขาก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากอะไร
เขาก็ร้องไห้สะอื้นตลอดนะฮะบอกไม่มีลางบอกเหตุเลยเนี่ย
อยู่ดีก็มาตายจากกันไปดื้อ แต่สองวันก่อนเนี่ยมีนกแสกหลายตัวมาบินแถวบ้าน
ซึ่งทางนพดลเขาบอกผมก็ไม่ได้เอกใจ
ตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะเจอหน้าคนที่ก่อเหตุทำร้ายภรรยาเขาจนเสียชีวิตที่สุด
เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงตำรวจก็จับตัวได้
นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นอกจากสอบปากคำแล้วนะครับ
ตำรวจยังนำตัวนายนพดลสามีของผู้ตายไปตรวจร่างกายไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ด้วย
ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกเขาขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ นี่รวมทั้งนี่ฮะ
มีแผลถลอกที่แขนขวาอยู่สองจุด สองรอยยาว
นพดลเขาบอกเขายืนยันนะคือถ้าจะมาแบบ
ตั้งข้อสงสัยว่าเขาทำร้ายภรรยาที่มีปัญหากันต้องแยกกันอยู่เสียชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกไม่ใช่เลย
เพราะในช่วงเวลาที่ภรรยาหายตัวไปติดต่อกันได้ครั้งสุดท้าย
เนี่ยยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยเขาทำงานอยู่กับพี่
ขอให้ ยายของฟารีดาเนี่ยสบายใจได้เลย

กูเนี่ยคนน่าชื่อลูกผม ชื่อน่ะน่าคนชื่อไม่ไม่ ที่เปิดอู้ดวด ไม่รู้ครับผมเพิ่งจะเห็นวันนี้แหละ ที่รู้จักเขาไหม
ใช่เราเอาลูกผมไปด้วยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน

แล้วผมก็ไม่รู้พอรู้ผมก็บอกว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยว
คาดว่าปมสาเหตุที่เกิดขึ้นนี้มาจากเรื่อง มือที่เรื่องเรื่องชู้สาวไหมพี่หรือเป็นเรื่องอะไร คงจะเป็นเช่นนั้น
ทางนู้นเมียเขาจับได้อะไรอย่างนี้ป่ะ
อืมแต่ทางเรายืนยันว่า

ไม่ได้มีการทำร้ายใคร

เรามาทราบข่าวแบบนี้ เดี๋ยวเราให้เจอหน้า
ความหวังไหมจะจับคนร้ายได้เร็วนี้ ต้องได้
ต้องต้องจับได้ครับแค่แพ้ตรงนี้วันนี้ผมมีพยานหมดแพ้พวกตำทะเลาะอะไรเงี้ย
เรามีแผลตามตัว กังวลไหมเพราะว่าเรามี ปัญหากับภรรยามันก็ต้องมีบ้าง ใช่ ไม่ครับ ไม่ไม่ได้
ไม่ได้กังวลอะไรเลยไปตรวจเพื่อให้ทางฝ่ายยายเขาสบายใจด้วย น้าเขาคงคิดว่าเป็นผมอยู่แล้ว
แม่ของนายนพดลนะครับ เชื่อว่าลูกสะใภ้เนี่ยนะฮะ ถูกฆาตกรรม นะอยากให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ส่วนความสัมพันธ์ในครอบครัวเธอยอมรับว่าเธอมีปากเสียงกับลูกสะพ้ายจริง
เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันบ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยตามภาษาชาวบ้าน
ซ้ายมือคือภาพของฟาริดานะฮะน้องฟาริดาที่เสียชีวิต แม่ของนายนพดลบอกว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ย
ลูกสะพ้ายไม่ยอมคืนเงินนะมันมีเรื่องเงินกัน ทะเลาะกันลูกสะพ้ายก็เลยหนีกลับไปอยู่บ้านของยาย
แต่ก็ยังไปมากันอยู่เพราะว่ามีลูกสาวสองคนที่อยู่ที่บ้านของทางสามี
อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายเธอด้วยเพราะมีหลักฐานว่าลูกสะพ้ายเนี่ย
เคยโอนเงินให้กับลูกชายห้าสิบบาทก่อนที่จะหายไปแล้วเสียชีวิตนะโอนเมื่อยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
จากนั้นตีสองเนี่ยมีการโอนอีกสามร้อย
แต่ไม่รู้โอนให้ใครยืนยันว่าวันเกิดเหตุลูกชายเนี่ยทำงานอยู่แถวบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ปัญหามือที่สามมีหรือไม่
มีชาวบ้านเนี่ยเคยเห็นลูกสะพ้ายไปทานข้าวกับผู้ชายชื่อโกะ
เป็นเจ้าของอู่รถในพื้นที่อยู่หลายครั้ง
ซึ่งทางแม่ของ สามีของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
เปลี่ยนเป็นรูปผู้หญิงสวมเสื้อสีเหลือง
ซึ่งญาติญาติไม่รู้จัก เป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับพบว่าเป็นจุดที่เปลี่ยวมากนะ
เต็มไปด้วยนาข้าวไม่มีบ้านคนเป็นคลองชลประธาน
ชาวบ้านบอก เคยเห็นผู้ตายมาแถวนี้เหมือนกัน
เพราะว่าบ้านความจริงก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุที่เจอศพ
ส่วนตัวในโกะนี่ก็ไม่รู้ว่าคือใครเพราะความจริงแล้วเนี่ย
เขาก็ใช้เป็นสรรพนามเรียกชายมีฐานะชายสูงวัยกันอยู่
ถ้าพื้นที่แถวนี้แถวกาเนี่ยอันนี้ชาวบ้านบอกนะ
เรียกโกะโกะเหมือนกับเรียกเฮียเรียกเสีย เรียกในหัว อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกไปเอาเงินที่โกะก็คือก็ไม่รู้หมายถึงใครเหมือนกัน
ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับหรือว่าออกหมายเรียกใครนะครับ
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหา
ล่าสุดตำรวจเชิญตัวน้องสะพ้ายผู้ตาย นะฮะ
เป็นภรรยาของน้องชายผู้ตายมาสอบปากคำด้วย
เนื่องจากพบข้อมูลว่าน่าจะอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ส่วนตัวสามีผู้ตายในนพดลมีประวัติเคยเสพยาบ้า
แต่ญาติยืนยันว่าเขาเลิกเสพเป็นปีแล้วนะ
เขาเลิกเสพเพื่อลูกสองคนมีลูกสาวสองคนที่เริ่มโตแล้ว
ศพของนางสาวฟารีดาเดี๋ยวจะรับมาประกอบพิธีทางศาสนาวันพรุ่งนี้
เวลาสิบห้านาฬิกาที่วัดแถวบ้าน ค่ะ